ถ้าโทรศัพท์มือถือใช้ไม่ได้ไม่มีสัญญาลองดูข่าวนี้หน่อย

เพราะว่าแม่ค้าขายขนมจีบสาระเป๋าที่ขอนแก่น
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
กรณีที่ธนาคารกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะฮะ
คือทำเงินในบัญชีของเธอเนี่ยหายไปเป็นล้าน
เป็นหลักล้านนะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
แล้วทั้งสองแห่งทั้งธนาคารทั้งเครือข่ายมือถือบอก
ไม่รับผิดชอบนะ นางสาวจินนิพาดีเฟื่องฟู
ผู้เสียหายเล่าบอกว่า ยี่สิบสอง มีนาคมนะฮะย้อนไปไกลหน่อย
เวลา หนึ่งถึงห้า ทุ่มได้สัญญาณโทรศัพท์เธอถูกตัดใช้ไม่ได้
ก็เลยโทรไปเช็คที่เครือข่ายปรากฏว่าจังหวะนั้นเอง
คนร้ายเอาเบอร์ของเธอไปเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง
ซึ่งก็แปลกใจว่าตัวเองใช้เบอร์นี้มาห้าปี
แล้วก็จ่ายบินนี้มาโดยตลอด แล้วก็เช็คยอดเงินในบัญชีฝากประจำ
มันมียอดโอนออกไปประมาณล้านหนึ่งครับทยอยออกไปครั้งละ สองหมื่นสิบเก้า ครั้ง
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับทราบว่ามีคนร้ายติดต่อมาทำซิมใหม่
แล้วแจ้งบอกว่าเจ้าของเบอร์เขาเสียชีวิตแล้ว
นี่ใบมรณบัตรนั่นมาอย่างนั้นเลย
จะขอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทร
เมื่อสอบถามเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายปรากฏว่ามีสามทางเลือกคือ
สองถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่ชดใช้
ถ้าจ่ายถ้าชดใช้จะให้ครึ่งเดียว

นะฮะล่าสุดคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนบัญชีถูกจับแล้วสี่คนนะ
คุณผู้ชมครับบอกแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ
แค่เริ่มต้นจากโทรศัพท์คุณใช้ไม่ได้
แต่หลังจากนั้นไม่มีความคืบหน้าไม่มีใครออกมา
แสดงความรับผิดชอบเรื่องเงินที่ถูกโอนไปทั้งธนาคารและก็บริษัทมือถือ
ค่ายนี้ตอนนี้เนี่ยเธอเดือดร้อนมากอยากจะได้เงินคืน
แต่ว่านั่นแหละฮะใครล่ะจะรับผิดชอบ
ก่อนหน้าที่จะโดนโจรกรรมบ้านโดนไฟไหม้ค่ะต้องซ่อมคือ ไม่ได้ไหม้ข้างหลัง

เหมือนเหมือนคือไหม้
บ้านไหม้อะคือแทบจะไม่เหลือค่ะเหลือแต่โครงสร้าง
แล้วค่าช่างค่าต่างแล้วก็ค่าเช่าร้านตอนนี้ก็ไม่ได้จ่ายค่ะ
ณเดือนมีนาที่จะต้องจ่ายวันไม่เกินวันที่สองเมษา
แค่ยอดนั้นนอกจากนั้นก็คือไม่ได้มีอะไรช่วยเหลือใด
รงค์ช่วยยังไงล่ะทนายเนี่ยตรวจสอบไปยังค่ายมือถือนะ
แล้วก็ยื่นเรื่องไปที่กศชให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
ว่าทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้มันอันตรายมากนะทนายรณรงค์บอก
ไอ้การปลอมแปลงทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้อยากจะให้ทาง
เครือข่ายมือถือเนี่ยออกมารับผิดชอบด้วยส่วนเรื่องที่ธนาคารนะฮะ
โจรกรรมเงินไปทั้งที่เจ้าตัวไม่ได้เบิกถอนเนี่ย
ธนาคารจะต้องคืนเงินมานะทนายบอกงั้นเดี๋ยวจะไล่บี้บี้บี้
ให้เรื่องนี้มีคนรับผิดชอบครับ